ช่วงนี้อากาศร้อนหน้าร้อนก็อาจจะปลูกพืชผักสวนครัวอะไรได้มากมายหลากหลาย
แต่อากาศมันร้อนนะคุณผู้ชมสิ่งที่เราทำก็คือวิธีคลายร้อนใช่ไหมคะ
คลายร้อนแบบไหนล่ะคะคุณผู้ชมที่จะช่วยทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายสบายตัว
วันนี้เราถามคุณผู้ชมไปเหมือนกัน
นอกจากถามคุณผู้ชมเราก็ยังรวบรวมวิธีการคลายร้อนวิธีต่างมาให้ดูกันด้วยนะคะ
จะมีวิธีอะไรไอเดียแบบไหนกันบ้างไปชมกันเลย
ตลอดข่าววันนี้เราขอรวบรวมไอเดียดีๆเกี่ยวกับวิธีคลายร้อนมาฝาก
ยิ่งเข้าช่วงหน้าร้อนแบบนี้แล้วล่ะก็
ร่างกายมันก็เหมือนถูกหลอมละลายไปด้วยแสงแดดที่แผดเผา
เราจึงต้องไปสอดแสวงหาวิธีคลายร้อนดีๆแจ่มๆมาฝากคุณผู้ชมกัน
เริ่มกันที่วิธีคลายร้อนแบบบ้านง่าย
โดนใจน้องหนูอย่างสไลเดอร์โครน
ไปกันที่ตำบลกระชอนอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่เนี่ยเด็กได้ออกมารวมตัวกันเล่นน้ำคลายร้อน
ภายในคลองน้ำติดกับหมู่บ้าน
โดยเด็กได้คิดวิธีทำสไลเดอร์ขึ้นมาเอง
แบบที่เห็นนี่แหละครับ
ด้วยการนำโครนมาทาถูบริเวณริมฝั่งน้ำ

จนสามารถสไลด์ตัวลงน้ำได้แบบง่าย
เหมือนกับสไลเดอร์ในสวนน้ำยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุขสนุกสนานกันเป็นอย่างมาก
ต่อกันที่วิธีคลายร้อน
ที่ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์
อย่างนวัตกรรมเสื้อคลายร้อน
ไอเดียนี้เป็นของหนุ่มเจ้าของเพจบ้านกูเอง
ที่อดรนทนไม่ไหวกับสภาพอากาศบ้านเรา
จนต้องออกมาแชร์วิธีคลายร้อนโดยไม่ห่วง
และยินดีให้ทุกคนทำตามได้นั่นเองล่ะครับ
เริ่มจากหาถุงซิปล็อกขนาดใหญ่กว่าตัว
จากนั้นตัดรูเพื่อใส่หัวและแขน
เอาซิปล็อกไว้ด้านล่างแล้วใส่เสื้อออกจากบ้าน
ซื้อน้ำแข็งร้านใกล้บ้าน
นำน้ำแข็งเทใส่ในเสื้อพลาสติก เพียงเท่านี้ก็จะได้เสื้อคลายร้อนเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
จากนั้นก็ใส่ออกไปท้าแดดได้อย่างสบายใจเฉิบเลยทีเดียว
และสุดท้ายกับวิธีคลายร้อนยอดฮิตที่ถูกแชร์กันอย่างถล่มทลายอย่างแอร์คนจน
ที่เห็นอยู่เนี่ยแหละครับเป็นการสาธิตวิธีการทำพัดลมน้ำแข็งหรือแอร์คนจนของพิสุสงฆ์
เพื่อให้ประชาชนที่สนใจนำไปทำตามได้ในช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้นั่นเองล่ะครับ
วิธีการทำก็คือให้นำกล่องโฟมที่เรามักจะเอาไว้แช่ของสดมาเจาะรูด้านข้างกล่องโฟมให้มีขนาดใหญ่เท่าขวดน้ำดื่ม สองถึงสาม รู
จากนั้นให้เจาะรูกล่องโฟมด้านบนให้มีขนาดที่พอจะให้วางหน้าของพัดลมลงไปได้
เมื่อทำโครงของพัดลมน้ำแข็งเสร็จแล้วต่อไปก็นำน้ำแข็งใส่กล่องโฟม
ปิดฝากล่อง แล้วให้หันด้านท่อมาหาเรา
นำพัดลมวางนอนที่ด้านบน
จากนั้นก็เปิดพัดลมได้เลยล่ะครับ
ทำให้เราเย็นสบายคลายร้อนได้อย่างดีทีเดียวล่ะครับ
โอ้ นี่สิถึงเรียกว่าแอร์สุดประหยัดของจริง เนอะ แอร์เย็นจังค่ะ
ก็ลองไปปรับใช้กันดูได้ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้เอาจริงมันร้อนนะ
ก็ลองไปปรับใช้กันได้หรือว่าจะเอาน้ำแข็งเทลงไปอย่างที่ให้ดูก็ได้

ลองดู ใครมีไอเดียก็ส่งมามาบอกกันก็ได้นะจ๊ะ